สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
วันนี้มีสมาชิกม็อบเยาวชนปลดแอกได้ออกมาแฉแล้วว่า
มีต่างชาติให้การสนับสนุนทุน
อนาคตของประเทศไทยจะต้องไม่เป็นฐานทัพของประเทศใด
การชุมนุมของม็อบเยาวชนยังมีความรุนแรงก้าวร้าวจาบจ้วงอย่างชัดเจน
หนูมองว่าเป็นช่องทางหนึ่งค่ะในการที่เราจะได้ประชาสัมพันธ์
แล้วก็อธิบายให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจด้วยว่าการชุมนุมของประชาชนนะตอนนี้ค่ะ
เกิดขึ้นมาเพราะอะไรและทำไมเราถึงต้องลงถนนทำไมเราถึงต้องมาชุมนุมอะค่ะ
หนูคิดว่าพี่เอ๋เองก็น่าจะมีวุฒิภาวะพอที่จะที่จะควบคุมอารมณ์ได้เหมือนกันนะคะ
ตัวหนูเองหนูก็เชื่อว่าเราสามารถคุยกันได้โดยดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดรายการสั้นนิดเดียวนะคะ

จากดูผ่านทางโทรทัศน์ช่องสามสิบสองแล้วนะคะ
ทางทีวีจบที่หกโมงตรงนะคะ
สองท่านในรายการค่ะคุณเอ๋ปรินาและก็หมายสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ดิฉันเริ่มเลยค่ะดิฉันควรจะมีบทบาทน้อยที่สุดนะคะคุณ
คุณเอ๋ค่ะเป็นยังไงมายังไงถึงแบบเกิดอยากจะคุยกับเขาผ่านทางรายการเราคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีกระแสมีประเด็นเยอะนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะมาพูดคุยกันนะคะ

คือสองคนเขาอยู่ในคุกเนอะดิฉันก็เลยได้คนเดียว
ค่ะ ประกันได้ นะคะ

ไม่ค่ะทำไมถึงตอบตกลงคือวันนั้นเนี่ยตอนที่เราเห็นเห็นแล้วของคุณปรินาเนี่ยนะคะเราตัดสินใจโทรหาคุณปรินาก่อนนะคะ
อันนี้บอกก่อนแต่ว่าคุณปรินายังไม่ทันได้รับก็เลยโทรหาทางนี้
ทางนี้เขาก็ตอบรับเลยโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งเช่นเดียวกันคุณเอ๋ก็ตอบรับโดยไม่มีเงื่อนไข
อันนี้ ยังไงอยู่ดีก็ตอบรับ
ค่ะหนูมองว่าเป็นโอกาสอันดีค่ะในการที่เราจะได้ใช้เวทีนี้
รายการพี่จอมขวัญเนี่ยในการที่จะอธิบายด้วยถึงจุดประสงค์ของผู้ชุมนุมนะคะ
จุดประสงค์ของประชาชนว่าทำไมนะตอนนี้ประชาชนถึงออกมามากกันขนาดนี้ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าเจอทีก็ตัวแรงของสภาเลยเหรอคะ
เหมือนกัน อืมค่ะเห็นบรรยากาศในสภารู้สึกยังคุยกันได้อยู่ไหมคะสองวันที่ผ่านมา จริงๆสุดท้ายยัง
กระทั่งกันบ้างแต่ว่ายังไงเราต้องคุยกันเพื่อแก้เพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ
เอ่อเรียนได้คุยกับผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะที่เป็นตัวแทนมาในรายการ
แล้วก็ถามว่าถามถึงสภาสองวันดูเหมือนไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่

คือจริงแล้วการเปิดประชุมประชุมสมัยวิสามันเนี่ยนะคะที่เปิดขึ้นเนี่ย
ประชาชนหวังว่าอยากจะเห็นการพูดคุยกันในถึงเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐมนุนใหม่
แต่สองวันที่ผ่านมาไม่มีเรื่องนี้เลยมีแต่เรื่องการชุมนุมเพียงอย่างเดียว
แล้วเท่าที่หนูเห็นนะคะหนูได้เห็นการใส่ร้ายผู้ชุมนุมเยอะมาก
แล้วก็มีการที่พูดถึงผู้ชุมนุมในมุมที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะค่ะ
ทีนี้เนี่ยหนูก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเสียดายเวลาพอสมควรเลยค่ะ
เสียดายเวลามากแทนที่เราจะได้คุยกันถึงเรื่องราชธรรมนุนฉบับใหม่อะค่ะ

คุณเอ๋รู้สึกไหมว่าในสภาที่คุณเอ๋นั่งทำงานอยู่สองวันนี้มันมันไม่มีอะไรคืบเลยนะ
มันมีอะไรคืบอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นการเสนอทางออกของแต่ละพักการเมือง
รวมถึงพรรค ก้าวไกลนะคะพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยทุกๆพรรคมีการเสนอทางออกให้กับประเทศอย่างชัดเจนนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องต้องดูดูช่วงที่มีการอภิปรายทั้งสองวันจะเข้าใจนะคะ
คุณเอ๋รู้สึกไหมว่าส่วนใหญ่แล้วประเด็นมันจะไปตกอยู่ที่เรื่องการพูดถึงผู้ชุมนุมการชุมนุม

ก็ก็เขาพูดทุกประเด็นค่ะมีการพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยพูดทุกประเด็นค่ะครอบคลุมค่ะ

ในส่วนของการตั้งประเด็นจากรัฐบาลไปรู้สึกไหมคะว่าการ บอกไปหนึ่ง สอง สามตอนก่อนเริ่มประชุมสภามันบอกทิศทางอยู่แล้วว่า
ตัวรัฐบาลเองคิดอย่างไรต่อการใช้สภาสองวันที่ผ่านมา
มีการพูดถึงเรื่องโควิดกับการชุมนุมใช่ไหมคะ
พูดถึงเรื่องของประเด็นที่เขาขอปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ
แล้วก็คือเนี่ยผู้สรุปรวมทั้งหมดเนี่ย
คือจริงแล้วประเด็นมันเหมือนกับทางเขามองนะทางเขามอง
คือเหมือนกับว่าตั้งใจใช้เวทีสภาในการวิพากษ์วิจารณ์

มีคนที่อภิปรายเสร็จแล้วก็มาเสนอทางออก

เช่นเดียวกับดิฉันก็มีการเสนอทางออกเช่นเดียวกัน
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เขาก็ตอนที่วันสุดท้ายที่จบ
เขาก็บอกว่าเขาจะรับเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เอาไว้พิจารณานะคะ
คุณเอ๋เรียนให้คุณเอ๋พูดก่อนเลยว่า
สิ่งที่คุณเอ๋เขียนในเฟซบุ๊ก
เป็นที่มาของการอยากจะคุยกับแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ย

ก็อยากจะคุยอยากจะถามว่าทำไปเพื่ออะไร

แต่ณตอนนี้ค่ะข้อเรียกร้องหลักข้อเรียกร้องที่ทุก
ทุกคนมองว่าเป็นข้อเรียกร้องร่วมกันเนี่ยนะคะ
หนูจะใช้ขอใช้เวทีนี้ในการชี้แจง
โอชาด้วยว่าข้อเรียกร้องสามข้อของเราข้อแรกคือเอ่อ
คุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกนะคะ ข้อที่สองก็คือต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับใหม่ที่เป็นการร่างรัฐธรรมนูญที่ยึดโยงกับประชาชน โดยมีสสรมาจากการเลือกตั้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหนูมองว่ามันจะเป็นเอ่อ
ทางออกที่จะทำให้ประเทศไทยเรามีการเมืองที่มั่นคงอะค่ะ
อย่างที่สามก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ในส่วนตรงนี้คือ เราต้องเรียนตามตรงค่ะว่าเอ่อ
ตัวหนูเองหนูก็มองว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการเมืองไทยมีมานานมากแล้ว แล้ว
ไม่เคยที่จะหยิบถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในที่สาธารณะแต่ทีนี้เอ่อ
เรียกร้องของของผู้ชุมนุมอะนะคะก็อยากให้มีการพูดถึงเรื่องนี้ในที่สาธารณะ
และมันต้องเกิดการพูดคุยกันให้ได้ค่ะเพื่อหาทางออกร่วมกัน ค่ะ อืม
อันนี้คือในส่วนของผู้ชุมนุมอะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเอ่อ
เท่าที่หนูได้เข้าร่วมการชุมนุมมาตั้งแต่หลายต่อหลายครั้ง
ตั้งแต่ข้อเรียกร้องเดิมยังมีอยู่อย่างเช่นการหยุดคุกคามประชาชน
การร่างรัฐมนุนใหม่และการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
เราไม่เคยได้รับการตอบรับจากรัฐบาลเลยแม้แต่ข้อเดียว
แม้กระทั่งข้อที่ง่ายที่สุดก็คือการหยุดคุกคามประชาชน
เรื่องนี้หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องง่ายทำไมรัฐบาลถึงไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนได้
อันนี้ก็อยากจะฝากคุณปรินาถามไปถึงคุณวิจันโอชาจริงว่า
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก่อนหน้านี้ค่ะแค่หยุดคุกคามประชาชนทำไมยังทำไม่ได้เลย
แล้วณตอนนี้ค่ะข้อเรียกร้องมันเขยิบออกไปมันถูกเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
อืมก็คือณตอนนี้ความชอบทำของคุณของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีหลงเหลืออยู่แล้ว
ในการจะเป็นนายกรัฐมนตรี รวมถึงคณะรัฐบาลด้วย
ทีนี้เนี่ย ประชาชนต้องการอย่างเดียวนะตอนนี้อย่างไวที่สุดค่ะ
คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนไม่ไม่ไว้ใจให้
หมดว่าทำไมเขาถึงชุมนุมกันค่ะคุณเอ๋ ค่ะก่อนแรกเลยก็ต้องพูดถึงเรื่องการใช้คำว่าทุกๆคนเป็นข้อเรียกร้องของทุกๆคนอันนี้ไม่จริงนะคะ ไม่ใช่ข้อเรียกร้องของทุกๆคนอย่างแน่
เพราะวันนี้เนี่ยมีการมีความแตกแยกที่เห็นต่างกันอย่างชัดเจน
ในเรื่องข้อเรียกร้องของกลุ่มเยาวชน
ประเด็นแรกเนี่ยคือในเรื่องของที่ว่าเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ย
เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องขอถามเหตุผลต่อว่า ทำไมพลเอกประยุทธ์ถึงต้องลาออกคะ
คุณเอ๋จะใช้เวลาเท่านี้นะอะไม่ใช่ค่ะ
เป็นการพูดลอยพูดสั้นอย่างนี้ลาออกลาออกเพราะอะไร
อันนี้หนูขอชี้แจง ทั้งทางคุณปรินาด้วยนะคะ
แล้วก็ทั้งทางผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยที่อาจจะยังสงสัยว่า
ทำไมคุณประยุจันทร์โอชาถึงต้องลาออกนะคะเอ่อ
ถ้าเราดูกันดีๆ หก ปีที่ผ่านมาที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่รัฐบาลคสชเนี่ย เราได้เห็นความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นของประเทศไทย ที่คนมีกับ เดี๋ยวนะคะ ความเหลื่อมล้ำเนี่ย
มีมาก่อนหกปีนะคะมันมีมายาวนานแสนนาน ทำไมถึงจะมากล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่สร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมคะใช่ ค่ะ

โดยให้คุณปรินาได้ใช้เวลาของตัวเองเยอะขึ้นนะคะคือถ้าเขาบอกว่าใน
ช่วงหกปีนี้มันไม่ได้ดีกว่าก่อนหน้านี้
ที่เขาก็รู้ว่ามีความเหลื่อมล้ำอันนี้ แล้วทำไมตอนนั้นไม่ออกมา
ตรีเนี่ยจะออกกันมาไหมนะคะและเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยมัน
ก็มีถ้าได้ติดตามจริงนะคะติดตามเรื่องราวการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆในสภาเนี่ยคุณจะทราบ
เลยว่าสสรก็จะมาจากการเลือกตั้ง แล้วคุณก็ยังมาพูดอีกว่าอยากให้สสรมาจากการเลือกตั้ง นะคะ แล้วส่วนในเรื่องของการปฏิรูป
ปฏิรูปไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเรียกร้องต่างเนี่ย
แล้วก็เรื่องของการยุบสภาเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
มันไม่สามารถที่จะเอาคนแสนคนเนี่ยอยู่ดีไปไล่ใครออกนะคะ
หรือเอาไปเรียกร้องให้ยุบสภาขนาดคนล้านคนยังไล่ไม่ได้เลย
ตอนสมัยที่นายกยิ่งรักอะค่ะล้านคนไล่ค่ะยังไม่ยอมออกเลยตอนนั้นรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะ
เพราะฉะนั้นคนแสนคนไล่ใครไม่ได้มันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่อย่างชัดเจน นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการคุกคามประชาชนเหมือนกัน
ดิฉันพูดชัดเจนว่าใครคุกคามใคร
เราเห็นภาพนะคะตามสื่อมวลชนต่างเยอะแยะมากมายเลย
ชัดเจนเลยว่าใครคุกคามใครนะคะ
พักสักครู่มันติดโฆษณาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เด็กไม่ต้องชุมนุมแล้วมากเกินไปแล้ว

คุกคามประชาชนแต่เป็นประชาชนส่วนหนึ่ง

บอกพี่น้องก่อนว่า ตัวหนูเอง ตัวหนูเองเป็น
เพียงประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีจิตใจมุ่งหวังอยากจะได้ประชาธิปไตย

สสลธนาธรยุบสภา
ตกลงอาจจะเลือกเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งตอนนี้คะ ก็

เนี่ยนะคะก็
ที่ทำได้นะก็มีข้อเดียวแก้ไขรัฐมนูล
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้ให้การสนุนการแก้ไขรัฐมนูลอยู่แล้ว

ในเมื่อน้องมายเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะน้องมายเคยอ่านรัฐธรรมนูญไหม ถามไหม ถามเขาไหม อ่า ถามเนี่ยตอบเลย เคยแล้วอยากให้แก้มาตราไหน เคยค่ะ หลักใหญ่
ณตอนนี้นะคะมาตราที่เป็นปัญหากับทางประชาชนมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ต้องฝากคุณปรินาไปถึง คณะ รัฐบาลด้วยนะคะ ก็คือ มาตราไหนอืม
ตราสองร้อยห้าสิบหกค่ะที่มีปัญหามากๆเลยแต่ว่าเข้าใจดีค่ะว่า

ก็คือมาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ย

แต่ทีนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีบทเฉพาะการที่มีการกำหนดอำนาจและที่มาของสวอีก

ก็เป็นเกี่ยวกับมาตราเกี่ยวกับสวทั้งหมดถูกไหมคะ

สองห้าหกคือช่องทางการแก้ไขรัฐมนูลแล้วก็อีกยวงหนึ่งใช่ไหมคะที่หมายพูดถึง
ใช่ค่ะจริงตรงนี้หนูอยากอธิบายให้ได้ครบคันก่อนนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วประชาชนทางบ้านก็อยากจะเข้าใจเหมือนกัน
หนูมองว่ามาตราที่มันเป็นปัญหาในบทเฉพาะการ
ประชาชนทุกคนควรจะต้องได้รับรู้อย่างทั่วกันว่ามันเป็นปัญหาอย่างไร
ที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคน แปลว่าน้องไม้ก็ไม่ได้ติดตามการทำงานในรัฐสภา
ซึ่งตอนนี้ ตามมาตราต่างก็จะมีการแก้ไข
ที่พูดมาเนี่ยก็จะมีการแก้ไขแต่ว่ายกเว้นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่จะไม่มีการแก้ไข นะคะ

เดี๋ยวนะคือที่น้องมายบอกเนี่ยนะคะคือสองห้าหกแล้วก็อีกยวงหนึ่งใช่ไหมคะที่อยู่ในบทเฉพาะการ
ทีนี้ถ้าไม่ให้เขาอธิบายเรียนสรุปความให้
คือทั้งหมดนี้เนี่ยคุณเอ๋กำลังจะบอกว่ามันก็กำลังจะแก้ไขถูกไหมคะ
ใช่ค่ะกำลังมีการพิจารณาอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าที่เราจะไม่แตะต้องก็คือในในส่วนของที่แตะต้องในในเรื่องของวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมานานแล้ว

ทางนี้ถ้าเราพูดถึงสสรนะคะพูดถึงสองห้าหกแล้วพูดถึงสสรนะ

ของรัฐบาลไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
มันจะมีติ่งไว้อีกนะที่เสนอเข้าไปน่ะมันไม่ใช่เลือกตั้ง
คือตอนนี้มันอยู่ระหว่างการพิจารณาและแนวโน้มจะมีการเลือกตั้งสสร.
ดิฉันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าต้องแก้เสร็จแล้วสิคะ
วันนี้ถ้าถ้าไปติดตามดูก็มีสรจะมีการเลือกตั้งนะคะโอเคนะคะ

คือต้องแก้ไขรำนูนเสร็จแล้วดิฉันไม่สามารถจะฟันทงได้นะคะ

เข้าใจค่ะแต่มันมันจะไปทางนั้นแน่นอนเข้าใจไหมคะ

แต่การจะมีสอสอรอร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
คือเท่าที่วัดเสียงทั้งหมดนะคะที่เรียนสัมภาษณ์มา

ก็รอดูตอนต่อไปแล้วไม่เถียงกันเรื่องนี้ไหม
สอสอมาจากการเลือกตั้ง

ตอนนี้ ก็ คือดิฉันมีความรู้สึกว่าทำไมจะต้อง อ่า
เรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ดิฉันม
ว่าวันนี้คืออยากจะให้น้องมายเนี่ยซึ่งอ่า
จริงแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบขึ้นปลาใส นะคะ
หยุดบิดเบือนใส่ร้าย แล้วก็ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น
อยากจะให้น้องมายเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนมากกว่า
การลุกขึ้นยืนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาธิปไตยจะต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ
การพูดจาหยาบคายใส่ร้ายผู้อื่นเนี่ยไม่ใช่นักประชาธิปไตย
แล้วนักประชาธิปไตยเนี่ยนะคะเขาทำยังไงรู้ไหมคะ
ตอนนี้อายุยี่สิบห้าสมัครสอสอได้แล้วนะคะลองได้ด้วยสมัยหน้านะคะ
คือนักประชาธิปไตยเนี่ยเวลาเขาแก้ปัญหาบ้านเมืองเนี่ยนะ
เขาจะไม่ลงถนนแล้วแก้ปัญหาบ้านเมือง
นักประชาธิปไตยเนี่ยต้องแก้ปัญหาในสภา
เพราะการลงการลงถนนเนี่ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ

หนูต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า
อธิบายว่าการชุมนุมเป็นสิทธิสากลนะคะ
ที่ประชาชนในที่อยู่ในประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสามารถทำได้
ซึ่งการชุมนุมเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่มันควรจะต้องทำได้ในส่วนที่ว่า
ในเมื่อประชาชนมีความไม่พอใจในรัฐบาล
หรือมีความไม่พอใจต่อการทำงานของรัฐบาล
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ออกมาเรียกร้องออกมาพูดออกมาบอก

ทีนี้เนี่ย ถ้าหากพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ได้เคยรับฟังหนูปลาใส
หรือว่าได้เคยรับฟังเพื่อนหนูอีกหลายคนที่เคยขึ้นปลาใส
ก็น่าจะได้เห็นท่าทีของผู้ชุมนุมที่ออกมานะตอนนี้
ได้เห็นท่าทีของประชาชนว่าทุกคนมีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์
แล้วก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะหลุดคำพูดอะไรไปบ้าง
แต่ทั้งนี้ค่ะอยากให้ดูเนื้อความจริง
ว่าเนื้อความที่เราต้องการที่จะสื่อมันคืออะไร
แล้วหนูอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่า
การพูดถึงในประเด็นไหนใดก็ตาม
หนูเชื่อว่านักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหลายคนนะคะ
ไม่มีการละเมิดสิทธิ์คนอื่นแน่นอน
ที่มันจะมีจังหวะทั้งอาจจะเกิดขึ้นบนเวทีบ้างบางส่วนของบางคน
แล้วก็ล่างเวทีได้ยินเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูดหรือว่าด้วยป้าย
หรือสัญลักษณ์การแสดงออกที่มันมันดูหยาบคายมันดูฟังแล้วไม่สบายหู
จะพูดแทนคนเหล่านั้นยังไงคะอันนี้เรียนถามแทนคุณปรินานะ
ทางนี้ในมุมที่หนูมองนะคะหนูอาจจะไม่สามารถที่จะตอบแทนพี่น้องประชาชนที่ออกมาพูดได้ทุกคน
แต่ว่าในมุมที่หนูมองเนี่ยคือในเมื่อสภาวะสังคมค่ะ
ไม่ได้เอื้อให้ประชาชนพูดได้เต็มที่มากนัก
ประชาชนต้องแสดงออกมาผ่านการชุมนุม
ในเมื่อมันเป็นมันเป็นพื้นที่เดียวที่
ประชาชนจะสามารถเรียกร้องได้ในระบอบประชาธิปไตย

หนูคิดว่าทุกคนไม่หยาบคายได้ค่ะพี่
แต่ประเด็นคือทำไมถึงคนทำไมคนถึงต้องหยาบคาย

ค่ะไอ้ที่อ้างว่าไม่เคยละเมิดสิทธิ์ใครนั่นน่ะ
ไม่จริงนะคะเพราะว่ามันมีการหมินประมาท
มันมีการดูหมินมันมีการใส่ร้าย
สิ่งเหล่านี้ผิดกฎหมายทั้งหมดนะคะ นะคะ
ไม่ว่าจะมาตราหนึ่งหนึ่งสองสามหกสามเก้าสามผิดทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วการการที่อยู่ดีจะพูดไปตั้งคำถาม
หรือเดินทางไปปิดถนนต่างมันก็ผิดกฎหมาย
ปิดถนนไม่ได้ผิดกฎหมายถ้าอยากจะชุมนุม
เข้าใจเป็นสิทธิเสรีภาพในการที่จะไปชุมนุม
แสดงออกความคิดเห็นแต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย
และต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นจะต้องไปชุมนุมในที่ที่ไม่ทำให้ผู้อื่น
เดือดร้อนน่ารำคาญปิดถนนเนี่ยคนกลับบ้านไม่ได้นะคะ
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำไมไม่เลือกสถานที่ชุมนุมที่
ก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือไม่ไปในที่ที่ก่อให้เกิดความ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ
ทำไมทำไมม็อบถึงเลือกที่จะทำผิดกฎหมายแบบนี้
เรียนถามคุณปรินาเพิ่มค่ะอันนี้พูดถึงเฉพาะม็อบเขาหรือม็อบทั้งหมดที่ผ่านมา

ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หยาบคายแล้วมันก็ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเลย

แล้วจะบอกว่าสถานที่ลองแนะนำเขาได้ไหมคะอยากให้เขาไปชุมนุมที่ไหน
ก็ตรงไหนก็ได้ค่ะเยอะแยะประเทศไทยนะคะที่ไม่กีดขวางการจราจรไม่ลงถนนกันนะคะ นะคะต้อง
ต้องเคารพสิทธิ์คนอื่นด้วยคนอื่นจะกลับบ้านนะคะทำมาหากินกันอย่างเงี้ยนะคะ
ขอสุดท้ายเบรกที่สองต้องการจะโต้ว่าไงบ้างคะความชอบธรรมของคุณค่ะ
หนูขอยืนยันว่าการชุมนุมเป็นสิทธิสากลนะคะ
ซึ่งจริงแล้วอะค่ะกฎหมายควรจะต้องมีการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ชุมนุม
ในการที่จะ ให้ประชาชนสามารถมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกได้
ยกตัวอย่างเช่นประเทศเยอรมันนะคะคือมีรุ่นพี่หนูที่ก็ดูแลเรื่องสิทธิ์ที่อยู่ที่เยอรมัน
เขาก็ได้มีการสังเกตการชุมนุมที่เยอรมันด้วยก็คือเมื่อไหร่ที่มีการชุมนุมอะค่ะ
ประชาชนลงถนนแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะคอยมาอำนวยความสะดวก
ในการที่จะบอกให้รถไปอีกทางนึงบอกให้ประชาชนหลีกเลี่ยงใช้เส้นทางอื่น
ซึ่งจริงแล้วนะคะการชุมนุมในแต่ละครั้งเราได้มีการนัดหมาย
ได้มีการบอกกล่าวก่อนถึงช่วงเวลาอาจจะมีช่วงไม่กี่วันมานี้ที่อาจจะนัดไว
แล้วก็ปุ๊บปั๊บกันออกมาเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
หนูอยากจะขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่า พวกเราไม่ใช่ว่าไม่เคยชุมนุมในสถานที่ปิด
พวกเราเคยชุมนุมในมหาวิทยาในมหาวิทยาลัยมาแล้ว แต่ว่าข้อเรียกร้องของพวกเราไม่เคยได้รับการตอบรับจากรัฐบาลเลย
เราชุมนุมอย่างสันติเราชุมนุมในพื้นที่ปิดแล้วเราชุมนุมในในพื้นที่ที่เรามองว่าจะสร้างความเดือดร้อนน้อยที่สุดแล้ว
แต่ว่ารัฐบาลไม่เคยมองถึงข้อเรียกร้องของเราเลย แต่ทั้งนี้หนูมองว่าส่วนตัวหนูเองนะคะ
หนูมองว่ารัฐบาลเป็นคนบีบบังคับให้ประชาชนต้องลงถนนเองค่ะ
รัฐบาลไม่ได้บีบบังคับใครนะคะคือการอันนี้เป็นทางเลือกของมอบเองนะคะ
เพราะว่าม็อบเนี่ยเลือกที่จะปิดถนนและม็อบจะมาอ้างอย่างนี้ไม่ได้ว่า
เราบอกไปแล้วว่าเราจะไปตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปเส้นทางอื่น
นี่ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายนะคะขอยืนยันเลยว่าจะทำอย่างนั้น
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

ดูได้ต่อเลยนะคะแล้วก็จะไม่มีโฆษณาขั้นนะคะ
เรียนเอาแบบนี้เนื่องจากเวลาของทีวีเหลืออีกไม่กี่นาทีขอเพิ่มเติมประเด็นแบบนี้ว่า
คือในกรณีนายกไม่ลาออกนะคะ
คุณจะไปยังไงต่อหลังจากนี้ค่ะ
ตัวหนูเองในนามผู้ชุมนุมนะคะในฐานะผู้ชุมนุมคนหนึ่ง
ตัวหนูเองหนูก็บอกได้ว่าหนูก็จะออกมาเหมือนกัน

คือจะจะไล่จะออกมาจนกว่าจะออกใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม

แต่คุณเอ๋บอกว่าไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเรื่องนี้
ก็ทั้งนี้หนูว่าอาจจะฝากพี่เอ๋ปรินานะคะ

ตอนนี้อยากให้รับฟังข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม

แล้วก็เปิดใจรับฟังแล้วก็ถ้าอยากพูดคุยกัน
มาพูดคุยกันในที่ชุมนุมเลยค่ะ

เปลี่ยนเป็นนายกตัดสินใจยุบสภาเอาไหมคะ?
ถ้ายุบสภาในกติกาเดิมส่วนตัวหนู

ก็จะไปติดข้อสองอีกเรื่องยังไม่ได้แก้รัฐมนูลใช่ไหมคะ
ทีนี้คุณนึกเผื่อไว้ไหมว่าถ้านายกประยุทธ์ลาออก
แล้วใครจะขึ้นแทนที่ผู้ชุมนุมจะรับได้
ก็จริงเลือกขึ้นมาเลยค่ะ
หนูเคารพกระบวนการของรัฐสภานะคะ
ก็คือเคารพกระบวนการของสภาเลยว่า

ไม่มีความชอบทำพอในการจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ดิฉันถามเผื่อนะคะคือเริ่มมีคนพูดถึงตามมาตราสอง
คือว่ามันจะมีคือถ้ามันวุ่นวายตกลงกันไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะ
มันจะมีนายกที่มาจากคนนอกบัญชีออกไปอีก
อันนี้ผู้ชุมนุมรับได้ไหมถ้าสมมุติมันมีสถานการณ์ที่ไปถึงขนาดนั้นนะคะ
ด้วยส่วนตัวหนูเองหนูอาจจะตอบแทนทุกคนไม่ได้เนอะ
ทางนี้อาจจะต้องถามพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วย
แต่ว่าส่วนตัวหนูเอง ถ้าเป็นนายกคนใหม่นะ
ตอนนี้หนูต้องการคนใหม่ที่มีศักยภาพเข้ามาทำงาน
แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐมนูลให้มันเต็มที่กว่านี้ก่อน เช่นใคร

คือเงื่อนไขแค่ไม่เอาประยุทธ์ถูกไหมแต่ใครก็ได้

เงื่อนไขที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นใครก็ได้เนี่ย

และประชาธิปไตยต้องเปิดกว้างนะคะรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของคนของประเทศไทย
ไม่ใช่เสียงเสียงของว่าฉันไม่เอาพลเอกประยุทธ์ฉันไม่เอาพลเอก
แล้วฉันก็ไม่สนใจใครฉันไม่ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนอมินี
ในการที่จะเป็นตัวแทนที่ที่เป็นแคนดิเดตอะไรนะ
เนี่ยคือเป็นตัวเลือกในการที่จะเลือกนายกมนตรี
หรือเนี่ยเป็นการปิดกั้นเป็นผลิตการชัดเจนนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะฝากไปยัง
อ่า น้องมายที่ที่ชอบขึ้นปลาใสเนี่ย
ก็ในเรื่องของข้อเรียกร้องของน้องมายเนี่ยนะ
ว่าที่คำถามแรกที่ถามว่าน้องมายเนี่ยต้องการอะไร
พอฟังแล้วเนี่ยไม่ตอบโจทย์ดิฉันเลย
เพราะดิฉันเนี่ยฟังม็อบมาเยอะแล้ว
ของคุณปียบุตรที่พูดอ้อมอ้อมแอมแอมเรื่องปฏิวัตินะคะ
น้องมายทราบไหมว่าปฏิวัติแปลว่าอะไร?

เดี๋ยวคุณคุณออกความเห็นของคุณก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนดิฉันไปพูดทำรายการเดี๋ยวเขาไม่จ่ายเงินเดือน ทราบไหมคะ

ปฏิวัติเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้เลยเพราะน่าจะไม่รู้
คือคุณกำลังคิดว่าเขาไม่ได้หยุดแค่ปฏิรูปใช่ไหมคุณกำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าให้ฉันพูดเองคือดิฉันกำลังพยายามจะพูดว่า
สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเขาพยายาม จะเอาการปกครองเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงสังคม
ซึ่งมันทำไม่ได้นะคะตอนนี้เยาวชนเนี่ยกำลังสับสนนะคะ
เรื่องรากเหง้าสังคม เรื่อง ศาสนา เรื่องวัฒนธรรม ที่เราสืบทอดกันมายาวนานเนี่ย

ถ้ายุ่งเนี่ยคุณรู้ไหมมันจะเกิดความแตกแยกอย่างนี้
แล้ววันนี้ม็อบกำลังสับสนเพราะจะเอาการปกครองเนี่ย มาเปลี่ยนสังคม
เข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้มันไม่ต่างกับการปฏิวัติเลย
การปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบสิ้นเชิงทั้งหมดเลย
ยกเลิกการปกครองแบบเก่าแล้วก็ใช้แบบใหม่เลยนะคะเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของการปฏิวัติ
แล้วน้องมายทราบไหมว่าเวลาปฏิวัติเนี่ยนะ ถ้าไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้น
เหนือจากคุณเอ๋ปรินามีคนอื่นก็คิดว่าเราจริงแล้วในใจคิดไปเกินอันนั้น

ค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะเปิดใจรับฟังการชุมนุมหน่อยนะคะ
รับฟังผู้ชุมนุมหน่อยแล้วก็ถ้าอยากเข้าใจจริง
ลงมาดูในม็อบเลยค่ะอยากให้ทุกท่านแม้แต่ทางรัฐบาลเอง
ลงมาดูในม็อบเลยค่ะว่าในที่ชุมนุมเนี่ยประชาชนเรียกร้องอะไร
ประชาชนต้องการทำให้สังคมนี้ดีขึ้นไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง
หรือว่าล้มล้างอะไรใด เดี๋ยวก่อน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวก่อน เพราะฉะนั้นถ้าหากจะให้แฟร์เกม
ทางรัฐบาลแล้วก็ทั้งทางผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ต้องมีการรับฟังกันอย่างชัดเจนกันอย่างเปิดเผยแล้วก็รับฟังกันอย่างจริงใจ
ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีเวทีอย่างที่เป็นกรรมธิการ
แต่ว่าหนูก็เองหนูเองก็เข้าไปพูดแล้วก็บอกแล้วว่าใน
นักศึกษาในในจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาค่ะ ถึงเป็นถึงมันจะมีหลายมหาลัย
แต่ว่าเราก็ยังเป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนที่อยู่ข้างนอกได้
ถ้าหากรัฐบาลอยากจะเข้าใจความต้องการของประชาชนจริง
ต้องออกมาฟังประชาชนข้างนอกต้องออกมาฟังในเวทีที่ประชาชนเป็นคนเป็นเป็นคนจัดออกมาค่ะ
เนี่ยค่ะที่ฉันถึงพูดว่าเยาวชนเนี่ยกำลังสับสน
เยาวชนคิดว่าไม่ได้ล้มล้างไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองอะไร
มันไม่เปลี่ยนยังไง การแก้ไขมัดการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสิ่งที่ ม็อบเรียกร้องที่เราเห็นตามสื่อต่างๆเนี่ย
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างชัดเจนที่มันจะมีส่งที่มันจะส่งผลกระทบถึงสังคม
ที่ฉันถึงถามน้องมายว่าอยากยุ่งกับเรื่องศาสนาไหม
แล้ววันนี้ม็อบกำลังไปแตะต้อง นะคะในเรื่องของ วัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน นะคะ

เดี๋ยวคุณเอ๋คุณเอ๋กำลังจะบอกว่าในกรณีที่เขาต้องการให้มีสอสรโดยที่ไม่ได้จำกัดว่าจะเว้นหมวดไหนเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูลคือ
การบ่งบอกว่าต้องการปฏิวัติเรียนสรุปคุณเอ๋ถูกไหม
การที่จะแก้ทุกมาตราเนี่ยนะเป็นการเอาการปกครองนะมาเปลี่ยนแปลงสังคม

มันผิดสิคะดิฉันถึงพูดว่าคือดิฉันไม่อยากจะใช้คำว่าสถาบันอย่างชัดเจนไงคะดิฉันถึงใช้ ดิฉันถึงใช้คำว่าไปแตะต้องเรื่องศาสนาอยากแตะต้องเรื่องศาสนาไหม เนี่ยไปแตะต้องอิสลามไหมแตะต้องศาสนาพุทธไหม อ๋อไม่ไม่ดิฉันก็มาจะหมาย
มันจะเกิดความแตกแยกอันนี้มันเป็นความพยายามที่เอาการปกครองเนี่ย
มาเปลี่ยนแปลงสังคมมาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมา ยาวนาน คุณเอ๋
จบที่เขาในทีวีเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
หนึ่งนาทีค่ะคนที่ดูทีวีจะได้ฟังไมค์อยากพูดอะไรพูดเลย
โอเคค่ะสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ
จริงพรุ่งนี้เราจะมีการชุมนุมนะคะ
แล้วก็ไปจนถึงหน้าวัดแขกจะเป็นศิลปะราษดรนะคะ
อยากให้พี่น้องประชาชนที่มีจิตใจที่รักประชาธิปไตย
แล้วก็อยากจะเห็นประเทศนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
แล้วก็อยากที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับลูกหลานของเรา

ศิลปะที่เรามองว่าเราจะสามารถเรียกร้องประชาธิปไตย
ศิลปะได้รูปแบบใดก็ได้ออกมากันเยอะค่ะ

เดี๋ยวเราจบรายการตอนนี้ที่นี่แค่นี้นะคะ

เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามคุณเอ๋ปรินาว่ามันผิดตรงไหนเนี่ย
คือให้เข้าใจคำว่าการปกครองให้ตรงกันก่อนนะ
คือคำถามคือคุณเอาแค่ไหน
การเปลี่ยนแปลงที่ต้องการให้เกิดขึ้นเอาแค่ไหน

คือเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ยึดโยงกับประชาชน
ซึ่งหมายความว่าสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หมายความว่าเลือกตั้งแน่
แต่หมายความว่าจำนวนสสรทั้งหมด สองร้อย คนนะคะต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามสื่อสารกับรัฐบาลอยู่เสมอ
แต่หนูไม่มั่นใจว่ารัฐบาลเข้าใจอย่างไร
ทีนี้เรียนถามต่อจากที่คุณปรินาบอกเพื่อให้เข้าใจตรงกัน
คือคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงแน่โดยการขอให้แก้ไขรัฐมนูล

เพราะให้ไปขึ้นอยู่กับสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์

คำถามคือมีคนกังวลว่าการปกครอง
อาจจะเรียกว่าเนื้อหาในรัฐมนูล

มันอาจจะเปลี่ยนไปเกินกว่าที่ผู้ชุมนุมพูดกันแค่ตอนนี้
เพราะอย่าลืมว่าท่วงทำนองในการชุมนุม
มันทำให้เขาคิดได้ว่ามันจะไปเกินที่เราเรียกร้อง
หนูเชื่อว่าจำนวนสสรทั้งหมด สองร้อย คนที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามานะคะ

แล้วก็มีกลุ่มคนที่มีหลากหลายความคิดอยู่แล้ว
ซึ่งมันไม่มีทางที่ว่าใครจะกำหนดให้รัฐธรรมนูญชุดนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรได้
ถ้าไม่ได้ใช้อำนาจจากการรัฐประหารเข้ามาหรือใดก็ตามนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูเชื่อว่าเสียงของคนสองร้อยคนที่มาจากประชาชนนะคะ
น่าจะพิจารณาได้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรเหมาะอะไรควรกับประเทศไทย
ซึ่งทางนี้เนี่ยหนูอยากจะให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้กับประชาชนหน่อย
เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนเข้าไป
มีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่จริงๆ
คุณปรินากลัวสอสรร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาจาก
ในห้องกรรมธิการเขาก็มีแนวโน้มอย่างชัดเจนว่าสรจะมาจากการเลือกตั้ง
เพราะประเด็นนี้เราน่าจะพอได้แล้ว
ไม่แต่ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
แต่ว่าประเด็นที่ที่ฉันเป็นห่วงเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องปฏิวัตินะคะ
เพราะว่าไอ้นอกจากสอสรเนี่ยคือประเด็นที่ว่าต้องการแก้ไขมนุษย์ทุกมาตราเนี่ย

เพราะเรามี สังคมเรามีวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน
ที่เราไม่บังควรไปแตะต้องนะคะ
เพราะการทำอย่างนี้ปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ
แล้วเอาการปกครองมาเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยซึ่งมันมันไม่ได้เลย

เราเราอาจจะเข้าใจคำว่าการปกครองกันคนละมิติ
หรือว่าอาจจะกินความกันกันมากน้อยไม่เท่ากัน
คือคุณเอ๋กำลังจะบอกว่าคือประเทศไทยจะไม่ได้เป็น
ไม่ใช่การกระทำอย่างนี้มันมันคือการไม่ต่างกับปฏิวัติที่ดิฉันพยายามจะพูดอยู่

มันไม่ใช่การเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วมันปฏิวัติแล้ว นะคะ
จะพยายามอธิบายอย่างนี้ยังไงเดี๋ยวนะเรียนถามแทนกันแล้วกัน ทำทำยังไงเขาต้องแสดงออกยังไงหรือหรือเราต้องยังไงถึงจะเข้าใจ คือคือเขาเขาอย่ามาอ้างว่าโอ้วันนี้โอ้โหโดนกดดันคุกคามสารพัดเนี่ยไม่สามารถแสดงประชาชนคุณมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาแสดงออก
หนักมากเลยนี่ขนาดเขาพูดว่าเขาไม่สามารถนู่นนี่นั่นได้นะดูคำพูดคำจาไอ้คำหยาบคายต่างๆการทำผิดกฎหมายละเมิดสิทธิผู้อื่นต่างๆในช่องทางสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นมันอย่ามาอ้างอ้างว่าโอ้โหไม่มีสิทธิ์ อืม
อย่างอย่างพรุ่งนี้ที่เชิญชวนให้ไปชุมนุมกันก็เช่นเดียวกันก็ปิดถนนอีกแล้วนะคะแล้วอาจจะวาดรูปอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจคนอย่างหนึ่งบอกว่าอย่าไปแตะต้องศาสนาอย่าไปแตะต้อง อ่า วัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา เพราะมันทำให้เกิดความแตกแยกนะคะ เพราะ ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้ว่าดิฉันบอกว่าเอืม ค่ะ ไม่ ยาวชนกำลังสับสน อืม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
มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

นี่คือสิ่งที่เรากำลังบอกว่ารัฐบาลกำลังคุกคามประชาชน
ด้วยการใช้กฎหมายแต่ทีนี้หนูจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า
การที่เราเรียกร้องเนี่ยค่ะเรายังคงยืนยันตามเดิมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย
และมันเป็นสิ่งที่ประชาชนไทยควรจะต้องทำด้วยในฐานะพลเมือง
ซึ่งหมายความว่าการทำงานของรัฐบาลต้องมีการตรวจสอบอยู่เสมอโดยประชาชน
เพราะว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนเป็นเจ้าของภาษี
เพราะฉะนั้นการเรียกร้องการออกมาชุมนุมการ การปิดถนนหรือว่าการ ลงถนนชูป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่ประชาชนควรจะต้องทำได้ในระบอบประชาธิปไตย
ที่รัฐบาลควรต้องเป็นคนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ไม่ใช่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ถ้าอยากจะให้ชุมนุมโดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ก็หาสถานที่ให้สิคะที่รัฐบาลจะรับฟังเราแล้วก็ตอบรับเราอย่างจริงใจ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็อยากจะฝากพี่ปรินา
กลับไปถามรัฐบาลแล้วก็พักพลังประชารัฐด้วยว่า
อยาก พวกท่านในเมื่อเห็นว่าการชุมนุมของประชาชนนะคะ
ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการสร้างความเดือดร้อน
แล้วพวกท่านคิดว่าในการที่จะ ไม่เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ย
จะมีพื้นที่ให้พวกเขาอย่างไรในการที่พวกเขาจะได้ออกมาพูดถึงจุดยืนของตัวเอง
ถูกคนค่ะเป็นสอสอในสภาค่ะ
คือไอ้การอ้างว่าไม่เข้าใจไม่เข้าใจอยู่อย่างนั้นนะคะ
มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่าทำไมจะไม่เข้าใจ
คำพูดคำจาในม็อบแล้วก็การขึ้นเวที
คำพูดคำจาบนเวทีเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
ใครก็เข้าใจว่าต้องการอะไรนะคะ
แต่ว่ามันเป็นการเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เยอะนะคะ
ดิฉันจึงย้ำว่าข้อเดียวที่เรียกร้องมาทั้งหมดที่จะทำกัน
ก็คือการแก้ไขรำนูนนอกนั้นเป็นไปไม่ได้นะคะ

คุณเอ๋ถึงประเมินว่าเป็นไปไม่ได้คะ

ยิ่งรักล้านคนไล่ยังไม่ออกเลยนะคะ
แล้วก็ยุบสภานะคะ
ท่านไม่เห็นเหรอคะว่าผู้อภิปรายอะ
แม้กระทั่งผู้อภิปรายฝ่ายฝ่ายตรงข้ามนะคะ
พูดไปขาสั่นไปเลยยุบสภาคือนึกออกไหมไม่อยากยุบหรอก
เพราะฉะนั้นการยุบสภามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เขาก็ไม่ได้อยากให้ยุบนะเพราะเขาก็ไม่เอากติกาตอนนี้

แล้วก็ในเรื่องของอะไรกฎหมาย
อะไรที่ปิดกั้นเอากฎหมายมาปิดปากประชาชนอย่างเงี้ย

นี่ทุกวันนี้ทนฟังกันไม่รู้จะฟังกันไงแล้วนะคะ
แล้วก็สิทธิเสรีภาพในการพูดเนี่ย

เขาไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นแล้วด้วยซ้ำนะคะ
แล้วสิ่งต่างเนี่ย เห็นกันเยอะแยะเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นมันเป็นการพูดเองเออเองแล้วค่ะวันนี้
ถ้าถ้าอย่างนั้นมันเป็นไปได้ไหมคะที่จะเกิดกลไกในสภา
คือเอาเอาตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปคุยกันในสภา
ตั้งกรรมธิการมันเกิดเวทีที่แบบเป็นทางการได้ไหมอะ มันมีแล้วไง
มันมีแล้วไงเข้ามาประชุมกันบ้างไหมล่ะเห็นไหม

ได้เคยไปตอนช่วงแฟชม็อบมานะคะ
แล้วหนูก็ได้มีการบอกกับทาง ทางรัฐสภาด้วยแล้ว
มีการแถลงมีการแถลงเรียบร้อยแล้วนะคะ มันไม่ใช่ว่า
ว่าพวกเราไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนเป็นเสียงของประชาชนทุกคนได้
เราไม่สามารถที่จะเอาปัญหาของประชาชนทุกคนมาพูดให้ทุกคน

ประเด็นคือถ้าอยากที่จะเข้าใจปัญหาของประชาชนจริง

เพราะว่าตัวหนูเองนักศึกษาเพียงแค่ไม่กี่คน
ไม่สามารถที่จะพูดปัญหาทั้งหมดที่ประชาชนเดือดร้อนได้นะตอนนี้จริง
ถ้ามีคณะกรรมการสมารณฉันซึ่งอันนี้ที่ฉันเห็นพูดกันนะคะ
คณะกรรมการสมารณฉันถ้ามีขึ้นมานี่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมรับได้ไหมคะ
คณะกรรมการสมานฉันอยากมีกลไกนี้ไหมคะ
ทั้งที่หนูคิดว่าเราต้องมาคุยกันค่ะเราต้องมาคุยกัน
แต่ว่าการคุยนะที่นี้ต้องเป็นการคุยในที่สาธารณะคุยในที่เปิด
คุณที่ที่ประชาชนควรจะต้องมีส่วนร่วมได้ด้วย
คุณปรินาค่ะหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกได้บ้าง
เพื่อที่ให้ให้เขาและ และสภาหรือและรัฐบาลเนี่ยคุยกันได้
คือวันนี้มันเป็นเสียงของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งแสนคนกลุ่มน้อย
ที่มาเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เยอะและเป็นไปได้เพียงข้อเดียว
แล้วก็เขาหลีกเลี่ยงที่จะใช้ระบบสภาในการแก้ไขปัญหาด้วยอย่างชัดเจน
พิการไม่ใช่ว่าเคยไปอย่างนี้ไม่ได้มันต้องไปทุกครั้ง

และขณะเดียวกัน จะเชิญให้รัฐบาลไปที่ม็อบ
แล้วไปฟังม็อบทุกคนว่าต้องการอะไร
จะจะฟังอย่างไรจริงก็ต้องมีการพูดคุยกันตกผลึก
ซึ่งวันนี้ตกผลึกขึ้นเวทีมาแต่ละข้อนี่ก็คือ คือคือมันเป็นไปไม่ได้เยอะนะคะ
ดิฉันถึงย้ำเพียงว่าอย่าไปแตะต้องวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน

ของรัฐบาลหรือ พรรคหรือ ดิฉันไม่ได้เป็นตัวแทนดิฉันเป็นสมาชิกรัฐสภา
นะคะแล้วก็พยายามใช้การปกครองในการเปลี่ยนแปลงสังคม
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันเป็นเพียงเสียงของคนกลุ่มน้อย
คนส่วนใหญ่เนี่ยยังยึดมั่นกับ
วัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมายาวนานอยู่เลย
คือดิฉันกำลังจะบอกว่าคือเท่าที่ฟังคุณปรินา
เท่ากับว่ายังไงกลไกการพูดคุยกันมันจะไม่เกิดขึ้นเหรอคะ?
หรือมันจะเกิดยาก พูดคุยได้พูดคุยได้ดิฉันดิฉันส่งเสริมให้มีการพูดคุยกันนะคะ
แต่มันจะต้อง มีการเรียนรู้มีความเข้าใจของรัฐมนูลนะคะ
แล้วก็ต้องเข้าใจในระบบอย่าอย่าทำเป็นเหมือนปฏิวัติอะค่ะ
เพราะมันเป็นไปไม่ได้จะมาเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบสิ้นเชิงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ทาง
ทางมายค่ะเท่าเท่าที่คุยกันมามีการประเมินสถานการณ์ไหมคะ
ว่าหลังจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เพราะถ้าเอาจากประชุมสภาจบเนี่ยคือนายกไม่ลาออก
ทีนี้ข้อหนึ่งเท่ากับมันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว
ฟังจากทางพี่เอ๋เขาเนี่ยนะคะก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้แล้ว

หนูคิดว่าทุกข้อยังคงเป็นไปได้ค่ะ ถ้ารัฐบาลจริงใจมากพอ
ทั้งนี้เนี่ยเราต้องดูกระแสของประชาชนด้วย
ว่าประชาชนต้องการอย่างไรเพราะหนูเองก็อาจจะพูดแทนไม่ได้
แต่เรื่องหนึ่งที่หนูอยากจะขอพูดนะคะก็คือว่า
การอธิบายของพี่เอ๋ปารินาในวันนี้ค่ะ
ทำให้หนูเห็นชัดเจนเลยว่าสมาชิกรัฐสภาหลายคน
ยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของผู้ชุมนุมอย่างแท้จริง
ถ้าหาก ทางรัฐบาลหรือว่าทางสมาชิกรัฐสภา

จะเข้าใจว่าสามข้อเรียกร้องแรกที่เคยยื่นไป
ก็คือหยุดคุกคามประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่
แล้วก็ยุบสภาเนี่ยทุกอย่างมีลำดับขั้นตอนค่ะ

ต้องมีการร่างรัฐมนุนฉบับใหม่ก่อนถึงจะมีการยุบสภาได้

จะเป็นการที่รัฐบาลไร้ความรับผิดชอบ
แล้วก็เป็นข้อเรียกร้องที่ที่
ตัวหนูเองหนูยังเข้าใจเลยว่ารัฐสภา

แต่จริงแล้วพอมารับฟังวันนี้แล้วค่ะ
กลับกลายเป็นว่าสมาชิกรัฐสภาบางท่านยังไม่เข้าใจ
มายไม่ได้มองอย่างที่พี่เอ๋เขามองใช่ ไหมว่าคือมันมันไม่ใช่

คือคุณมีสาเหตุว่าทำไมคุณเปลี่ยนจากยุบสภามาเป็นนายกลาออก

คือตรงนี้มันมันไม่เคารพประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะคะ

คือสมมุติว่า คือน้องไม้ต้องเข้าใจคำว่าเสียงข้างมาก
ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ต้องการอะไร
ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเลือกตั้งใครเข้าไปในสภาบ้าง
มันมีระบบรัฐสภาระบบการปกครองประชาธิปไตย
ถ้ามุติประชาธิปไตยเลือกตั้งไปแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย

สมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จทุกครั้งเนี่ยมันก็เกิดลูปขึ้นมาเป็นวังเวียนวนเวียนว่า

เรารวมตัวกันสักแสนคนไล่ยุบสภา

แต่ครั้งนี้มันมากกว่าอดีตตรงที่ว่ามันมีการ ทำลาย
มันมีการทำลายและดูหมินกันเยอะมาก
จะพูดว่าไงคะเขาได้รับการเลือกตั้งไปในสภาค่ะ

ประชาธิปไตยคือต้องมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด
ทั้งนี้หนูเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ต้องเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่า
ในประเทศเราที่มีการปกครองแบบระบบประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ที่จะออกมาพูด
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้องในสิ่งที่รัฐบาลทำให้ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ยโอเคจะเป็นการที่เสียงข้างมากได้
รัฐบาลชุดนั้นเนี่ยได้รับเสียงข้างมากเลือกตั้งเข้ามา
แต่ทีนี้ค่ะหน้าที่ของประชาชนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
การจับตาเฝ้าดูการทำงานของรัฐบาลอยู่เสมอ

เพราะว่าประชาชนเองก็ต้องคอยสำรวจและตรวจสอบว่า
สิ่งที่รัฐบาลทำนั้นได้มีการเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริงหรือเปล่า
เรื่องนี้หนูคิดว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ทั้งบ้านก็น่าจะเข้าใจตรงกัน
คุณเอ๋ จะให้เขารอ จนแบบ จบ สี่สี่ ปี เอาแต่สิทธิ์ สิทธิ์ที่ เขาเขา เขา

คือคือเขาก็พูดอยู่ทุกวันเลยค่ะ

นะ คน อ่าต้องต้องดูด้วย ถามจริง

นึกออกไหมคะเพราะว่ามันคนละศักยภาพเลยอะ
ถ้าโควิดธนทรเป็นนี่เจ๊งตายกันเป็นล้านแล้วป่านี้

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ประชาชนต้องฟังเสียงข้างมากถึงจะเรียกว่านักประชาธิปไตย
ไม่ใช่ว่าแบบเรียนแม่คนนี้ฉันก็จะไล่ไล่ไล่เขาอย่างนี้
มันไม่ใช่นักประชาธิปไตยแล้วก็ถ้าจะสิทธิพูดพูดเต็มที่
แต่ว่าอย่าไปปิดถนน ไปอะไร ต่างๆ เราจะไม่พูดถึงเรื่องจุด เรียนก็เห็นคนในสภาพูดกันเยอะ
เด็จการในสภาเผด็จการ เสียง ข้างมาก มัน เผด็จการยัง ไงมัน
ไม่ไม่ไม่หมายถึงวาระอื่นสิ
อ้างว่า สืบทอด อำนาจ ดิฉัน ถามว่า ก่อนหน้านี้ ฉัน เคยเห็นพูดกันในสภา
สืบทอดอำนาจกับเผด็จการเนี่ยมันเผด็จการยังไง
ไอ้เผด็จการนี่ก็คืออย่างนี้แหละคือไม่ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
เป็นแคนดิเดตในการลงสมัครนายกมนตรีต้องลาออกจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์คนเดียว
นี่แหละคือผาเด็จการนะคะในส่วนของ สิ่งต่างๆที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็คือมัน
มันมันเป็นไปไม่ได้อย่างเช่น เนี่ยคือ
เรียนเข้าใจคุณลำบากใจที่จะพูดถึงข้อเรียกร้องข้อที่สาม
ทีนี้ฉันจะกลับมาค่ะคือว่าคือมันก็มีคนบอกเหมือนกันนะคะ

ตกลงแล้วเนี่ยคือเราเราแค่เดียดฉันพลเอกประยุทธ์
หรือเราไม่เอาทั้งหมดของการได้มาของรัฐมนุนปีหกศูนย์
หรือเอายังไงเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะคุยกันมิติไหนวงกว้างแค่ไหนถูกไหม
อ่าต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่านะก่อนหน้านี้เนี่ย
ประชาชนมีปัญหากับสวสองร้อยห้าสิบคนมาก ปัจจุบันก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
คือรอให้เขาแบบจบแบบมีสิทธิ์ไปห้าปีอันนี้รอไม่ได้ใช่ไหม
ก็ หนูคิดว่าการรอไม่ได้ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนเหมือนกันค่ะ
ยังขอย้ำคำว่าสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าประชาชนก็ควรที่จะต้อง
ออกมาบอกรัฐบาลได้ว่านะตอนนี้เขาไม่พอใจอะไร
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดถึงที่มาของรัฐธรรมนูญหกสิบ
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่ามันค่อนข้างที่จะขัดกับความเป็นประชาธิปไตย
คนที่ออกมารณรงค์ให้โหวตโนเนี่ย
มีการที่พวกเขาถูกจับ
การได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดกับหลักความเป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก
ทีนี้เนี่ยเรามาดูหลังจากนั้นอีก
สวสองร้อยห้าสิบคนนะคะที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหกศูนย์
มาตราสองร้อยหกสิบเก้าที่บอกว่าที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคนนั้น
มาจากการแต่งตั้งของคณะคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสชเนี่ย
นี่ก็ผิดแล้วเพราะว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

จริงแล้วคนที่จะมีสิทธิ์มีเสียงเข้าไปอยู่ในสภา
มากขนาดนั้น สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ มันควรจะต้องเป็นคนที่มาจากประชาชน
ถ้าเป็นคนที่มาจากประชาชนประชาชนคงจะไม่มีปัญหามากขนาดนี้
แต่ทีนี้เนี่ยคนที่ดันมีอำนาจในการตัดสินใจว่า
จะเลือกนายกได้จะแก้ไขรัฐมนูลได้

ทีนี้ประชาชนหนูว่าหนูว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาบอกรัฐบาลว่า
อย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะแล้วคุณต้องปรับเปลี่ยน
คือสองร้อยห้าสิบคนสวที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ
จริงๆปัญหาสวเนี่ยนะมันมีปัญหามาตั้งแต่ในอดีต
ตั้งแต่ก่อนปี สี่สิบ แล้ว ก่อนปี สี่สิบ เนี่ย
เราไม่เคยมีสวที่มาจากการเลือกตั้งเลย
ปี สี่สิบ เป็นปีแรกที่สวมาจากการเลือกตั้งนะคะ
แล้วสิ่งที่ดีสำหรับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่เป็นประชาธิปไตยก็คือ
เป็นรัฐมนูลที่มีการลงประชามตินะคะ
แต่ก่อนปีสี่ศูนย์เนี่ยไม่เคยมีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันถือว่ารัฐมนูลฉบับนี้มาจากประชาชน
เพราะมีการลงประชามติแล้วมีคำถามท้ายพ่วงนะคะ
แล้วในส่วนที่ถ้าคิดว่า
อะดิฉันแทรกตอนนี้ ก็ตอนที่ลงประชามติมันก็เถียงกันไม่จบนะว่า
ทำไมมีคนที่ออกไปค้ารัฐมนุนแล้วโดนจับ
ถ้าถ้าคิดว่าลำนูนคือมันมีการเหมือนทุกวันนี้
มันมีการใส่ร้ายมีการ
ต่อต้านการลงประชามติ
ถ้าถ้าคิดว่ามันไม่เป็นธรรมเนี่ยก็แก้ไขรำนูนซะแค่นั้นเอง

อืมอ่าเดี๋ยวขออีกข้อหนึ่งในกรณีเรื่องสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะคะ
คือคุณเอกกำลังจะบอกว่าก็เมื่อก่อนก็มีสวใช่ไหม
แต่แต่อันนี้เอางี้คือเราพูดเรื่องเก่ากัน
แล้วไม่ได้ลงประชามติด้วยคือแล้วเนี่ยลงประชามติ
เอามันก็กลับไปที่ประชามติทำไมมีคนโดนจับ
พอพอมีประชา พอมีรัฐมนูลปุ๊บ

สวมาจากการเลือกตั้งแล้วก็กลายเป็นสภาผัวเมีย
ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์หน้าที่ของสว

มันก็มีปัญหามาตั้งแต่สมัยอดีตการแล้วค่ะ

เพราะฉะนั้นมีปัญหาเราก็แก้ไป

แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือว่าถ้าไม่ได้แก้
ถ้าไม่ได้แก้แล้วให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกอีก

อันนี้เข้าใจตรงกันถูกไหมคะ

อันนี้เป็นการการ บิดเบือนสัญหานะคะ มาจากใครคุณ

ดิฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ไม่ทราบ
ตามกลไกก็คือมาจากพลเอกประยุทธ์ค่ะ อ่า

ในเมื่อสวทั้งมีสิทธิ์เลือกนายก

เขาก็เลยต้องการใหม่ทั้งหมดที่สสร.

ก็แก้อยู่กำลังแก้อยู่ไง

แต่เขาต้องการสอสลเลือกตั้ง๑๐๐

ไม่ใช่เขาต้องการสอสวเลือกตั้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ทีนี้มัน ค่ะ ก็ ก็รับฟังไงคะ

คุณปรินาต้องการพูดถึงข้อเรียกร้องทั้งหมดของเขาไหมคะ

จะบอกว่าเขามีข้อเรียกร้องที่เขาเชื่อว่า
เชื่อว่ามันสามารถเป็นไปได้ทั้งสามข้อ
ในขณะที่คุณปรินาบอกว่าเป็นไปได้แค่ข้อเดียวคือ
ร่างรัฐมนูลซึ่งก็ยังเข้าใจไม่ตรงกันเรื่องสสรนะคะ
คำถามคือคุณเอ๋ลองเสนอหน่อยว่า
อะไรที่คิดว่ารัฐบาลจะทำให้นอกเหนือจากร่างรัฐมนูญบ้าง
ข้ออื่นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ

ใช่แต่เขาต้องเรียนรู้ที่จะ ยอมรับเสียงข้างมาก

ไปดูสิคะทั่วแผ่นดินวันนี้เกิดอะไรขึ้น

ความแตกแยกเกิดขึ้นความวุ่นวายในบ้านเมืองเกิดขึ้น

คนร้องไห้คนน้ำตาไหล
จะพูดอะไรให้พี่เอกเข้าใจเรื่องการชุมนุมอีกเพิ่มเติมไหมคะ

จริงแล้วหนูอยากจะชี้แจงกับรัฐบาลมากกว่าค่ะ
แต่ว่าในส่วนของพี่เอ๋หนูก็เข้าใจได้ค่ะ
ในเรื่องของความสงสัยและความไม่เข้าใจนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้ ได้ลองมองถึงการชุมนุมของประชาชนจริง
ณตอนนี้ทั่วประเทศถ้ามองจริงๆก็มีหลายฝ่ายล่ะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสีสันของความเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว
และทั้งนี้เราก็ไม่ควรที่จะต้องมา ดิสเครดิตใครที่ออกมาชุมนุม
หรือว่าประชาชนคนใดที่ออกมาเรียกร้องนะคะ
ทุกคนมีสิทธิ์พอที่จะออกมาเรียกร้องในส่วนของตัวเอง
ซึ่งหนูก็มองว่ามันจะเป็นการดีกว่าไหมที่เราจะรับฟังทุกๆฝ่ายอย่างจริงใจ
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมา เขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องมา โต้แบบว่า ใส่ความกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่มเติมให้แทนนะคะคือในมุมหนึ่งก็มีคนมองว่าสิ่งที่พูดในที่ชุมนุมประเด็นเปราะบางในที่ชุมนุมที่พูดกันและท่วงทำนองที่อาจจะมีความหยาบคายนะคะ
อาจจะไม่คุ้นหูคนไทยที่จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้คนอีกฝั่งที่ใส่เสื้อเหลืองออกมาเราจะอธิบายว่าอย่างไรว่าเรา ไม่ใช่คนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเผชิญหน้าตอนนี้คะ
หนูอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการชุมนุมของประชาชนที่ออกมานะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะฝั่งใดก็ตามนะคะทุกฝ่ายสามารถทำได้
แต่ทั้งนี้เนี่ยการที่มันจะลดความขัดแย้งในสังคมลงได้ค่ะก็คือทุกๆฝ่ายต้องเปิดใจคุยกัน อย่างจริงใจและเอาเหตุผลเนี่ยมาคุยกันบนโต๊ะเนี่ยเอามากางดูกันเลยว่าเหตุผลของใครเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ได้อย่างไร
มันเป็นการหาทางออกร่วมกันค่ะ การพูดคุยไม่ใช่การทะเลาะ ไม่ใช่การที่ถกเถียงเพื่อบาดหมางกัน แต่มันคือการพูดคุยเพื่อหาทางออก ถกเถียงเพื่อหาทางออกที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้
แต่การพูดคุยแล้วก็การเรียกร้องต่างๆเนี่ยต้องอยู่ภายใต้การเคารพการกฎหมายนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสอนสอนลูกๆให้เป็นคนดี แล้วก็ถ้าสอนแล้วไม่เข้าใจเนี่ยพูดเท่าไหร่ก็ยังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยไม่รู้ใครไม่เข้าใจใครนะคะคืออนาคตเนี่ยไม่เจริญ นะคะไม่เชื่อคอยดู อืม อืม
อันนี้บอกเฉยๆใช่ไหม ไม่ให้พูดให้ฟังว่า จะเรียกร้องอะไรก็เรียกร้องได้นะคะจะพูดคุยอะไรก็ยินดีรับฟังนะคะแต่ต้องอยู่ภายใต้เคารพกฎหมายด้วยนะแต่ทีนี้อะถ้าสมมติเราพูดถึงเรื่องของการเคารพกฎหมายเนี่ยนะคะคือมันก็มันก็มีความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมายเหมือนกันคุณปรินามองเห็นบ้างไหมคะ ความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมายเช่น อืมคุณปรินาเคย

ร้ายผู้อื่นนะคะ แล้วก่อนจะพูดอะไรต้องระวัง อย่าไปตั้งคำถามที่เป็นการใส่ร้ายผู้อื่นนะคะ เรียนรู้ที่จะเคารพผู้อื่น เรียนรู้ที่จะเคารพ ประเพณีวัฒนธรรมที่เราสืบทอด
ที่เราไม่ควรมิบังอาจไปแตะต้องนะคะ แล้วก็ อย่าเอาแต่ใจ
ไม่งั้นมันจะไม่ใช่นักประชาธิปไตยมันคือเผด็จการแล้วที่จะพยายามปฏิวัติการปกครองประเทศในปัจจุบันนี้ค่ะ
ปิดท้ายที่มายค่ะอยากให้รัฐบาลหรือฝากพี่เอ๋ไปอะไรบ้าง
ค่ะก็อยากจะฝากพี่ปรินานะคะไปบอกรัฐบาลนะคะแล้วก็สมาชิกรัฐสภาอีกหลายท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจผู้ชุมนุมนะคะ
ว่าณวันนี้ค่ะข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมทุกข้อที่ออกมาเนี่ยค่ะ
ผู้ชุมนุมต้องการที่จะให้มีการปรับเปลี่ยนสังคมนี้ให้ดีขึ้น เราไม่ได้ต้องการที่จะปั่นป่วนสังคม
แต่เราต้องการที่จะส่งต่อสังคมการเมืองที่มั่นคงให้กับลูกหลานเราในอนาคต
การเมืองที่มั่นคงในที่นี้คือเรามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนเนี่ย
จะทำให้การเมืองมั่นคงได้เราถึงให้ความสำคัญกับส่วนนี้มาก
เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเป็นตัวขัดขวางรัฐมนูลที่มาจากประชาชน
หนูมองว่าสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาวิภาควิจารณ์กันอย่างตรงไปตรงมา
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ก็คือพี่น้องคะณวันนี้การชุมนุมของประชาชนการชุมนุมของเยาวชนที่ออกมาเนี่ยค่ะ
อยากจะให้พี่น้องบางท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจผู้ชุมนุมที่ออกมานะคะ เปิดใจรับฟังค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าถ้าหากว่าอยากจะทำทำความเข้าใจมากขึ้นลองเข้ามาในการชุมนุมได้ค่ะ
มาพูดคุยกับ พี่น้องประชาชนของเรา ทุกคนคือพี่น้องกันหมดในประเทศนี้ทุกคนคือพี่น้องร่วมประเทศไทยด้วยกัน
เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันมันคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
แล้วแล้วมายจะไปชุมนุมในที่ที่ไม่ทำปิดถนนได้ไหม

ก็เช่นสนามกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ทำเรื่องขออนุญาต ขออนุญาตการชุมนุมแล้วก็ขอใช้สถานที่อะไรเงี้ย
ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายไม่เดือดร้อนรำคาญผู้อื่นได้ไหม

ใช่ใช่แล้วก็ต้องไม่ไม่ไปต่อว่าด่าทอคนอื่นด้วย
เป็นม็อบที่มันสร้างสรรค์นะคะเช่นรัฐบาลทำอะไรไม่ดีก็ว่ามา
อยากให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรก็ว่ามาแต่ไม่ใช่แบบแบบนี้
อย่างนี้หนูต้องเรียนพี่ปรินาตามตรงนะคะว่า
ตัวหนูเองหนูคงไม่สามารถที่จะไป control ประชาชนทั้งหมดได้ที่ออกมาชุมนุม
แต่ในส่วนของตัวหนูเองนะคะ อยากให้ได้รับฟังกันอย่างจริงใจนะคะว่า
การชุมนุมอะค่ะมันมีมันมีข้อเรียกร้องที่เราควรจะต้องยื่นให้รัฐบาลอยู่
แล้วการชุมนุมในสถานที่ปิดหรือในสถานที่เปิด
หนูมองว่าเราควรจะต้องดูกันถึงบริบทด้วยค่ะว่านะ
ตอนนั้นประชาชนทำตรงไหนได้บ้าง
ประชาชนสามารถที่จะไปขออนุญาตพื้นที่แล้วพื้นที่เขาจะให้เราไหม
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยขอเราเคยขอแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะณปัจจุบันนี้คงจะฝากแค่หนูคนเดียวไม่ได้
เพราะหนูเองไม่สามารถที่จะไปสั่งการหรือว่าควบคุมใครได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ารัฐบาลอยากจะให้ประชาชนมีท่าทีที่อ่อนลง
หรือว่ามีท่าทีที่เบาลงต้องฟังข้อเรียกร้องของประชาชนค่ะ
อย่างแรกคือที่รัฐบาลจะทำได้แล้วก็ถอยให้กับประชาชนเนี่ย
คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกแค่นั้นเองค่ะ
แล้วประชาชนก็จะยอมถอยลง และนั่นคือสิ่งจะเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้
แล้วแล้วประชาชนที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อค่ะ
คือปัญหามันเยอะนะวันนี้ไหนจะโควิดไหนจะเศรษฐกิจ
ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยคือกระทบหมดนะคะทั่วโลกนะคะ
ที่น้องมายเคยเรียกร้องพลเอกประวิตรลาออกว่าเศรษฐกิจไม่ดี
นายกทั่วโลกก็ต้องลาออกอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นข้อเรียกร้องที่แบบ
แต่วันนี้ยังยืนยันจะให้พลเอกประยุลาออก
คือที่ฉันพูดตรงกับน้องมายเลยว่าคือปัญหามันเยอะ
แล้วเยอะขนาดนี้โดยมีการเรื่องปัญหาการชุมนุมมาเพิ่มเนี่ยนะ
ยิ่งเป็นอย่างนี้ยิ่งต้องอยู่ยาวเลยค่ะ

ต้องอยู่ยาวต้องอยู่แก้ปัญหานะคะ
ยาวจบวาระหรือว่ายาวแปดปี
ก็อยู่ที่ประชาชนเพราะครั้งนี้เราเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
น้องมายต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ ถ้าเป็นนักประชาธิปไตยตัวจริงนะคะ
และครั้งหน้าถ้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกก็ต้องยอมรับ
ไม่ใช่ไปรวมตัวกันพูดจาหยาบคายแล้วก็ไปนู่นนี่นั่นไปไกลกว่าเดิมอีก
อย่างนี้ไม่ใช่นักประชาธิปไตยนะคะ
ตอนแรกที่ฉันจะจบตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้แต่คุณพูดนะดิฉันต้องให้เขาพูดด้วยนะ

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฝากไปทางรัฐบาลนะคะ
ถ้ารัฐบาลมองเห็นว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยจริง
รัฐบาลควรจะต้องรับฟังประชาชนให้มากกว่านี้
สนใจและใส่ใจในเสียงของประชาชนถึงแม้จะเป็นเสียงเล็กก็ตาม
ประชาชนถึงแม้จะออกมาเป็นเพียงกลุ่มเล็ก
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีค่าให้ใส่ใจ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลอยากจะจริงใจในการดูแลประชาชนของเขาจริง
เขาต้องดูแลประชาชนอย่างจริงใจและรับฟังประชาชนแบบเปิดอกจริง
ประชาชนรัฐบาลไม่จริงใจตรงไหน
ถ้าเขาเปิดธรรมเนียบ เขาเปิดธรรมเนียบเขาเปิดธรรมเนียบเราไปไหม เขาเปิด แบบเอ้ยนัดไหนลอง เป็นการพูดลอย เขาเปิดทำเนียบแบบที่ว่า พร้อมให้กับประชาชนเข้าไป
แบบเอ้ยลองมานั่งคุยกันเอาไหม หนูมองว่า
เป็นเวทีสาธารณะที่ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากที่สุดดีกว่า
คือไม่จำเป็นต้องจำกัดว่าให้ใครเท่านี้เข้าไป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะไม่มีใครสามารถพูดแทนได้
ทั้งนี้หนูมองว่าการเปิดเวทีในที่สาธารณะ
อย่างเช่นว่าทางรัฐสภาเองอาจจะเป็นคนมาเปิดข้างนอกในมหาวิทยาลัยก็ได้
แล้วก็มีการรับฟังข้อคิดเห็นใช่ค่ะ

ต้องจบแล้วคุณปรินาทางรายการฝากเชิญพลเอกประยุทธ์บ้างได้ไหมคะ
ต้องเชิญเองนะคะแต่ทีนี้คือคือการการพูด

ประชาชนเนี่ยนะคะที่บอกว่าที่เมื่อกี้ยอมรับแล้วนะ

ประชาชนที่เมื่อกี้อ้างว่าประชาชนที่เป็นเสียงน้อยน้อยเนี่ย

กล่าวหาว่า อ่าไม่

เสียงน้อยของประชาชนอย่างจริงใจ
คือมันเป็นการพูดลอยอีกแล้วอะ

เราจะไปทำลายวัฒนธรรมสืบทอดยาวนานมาไม่ได้

เป็นนายกมนตรีที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไทย
ต้องการให้ทำงานต่อให้กับพี่น้องประชาชน

ต้องเคารพสิทธิ์ของประชาชนผู้อื่นด้วย

หนูได้มีการพูดพ่วงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงน้อย
คือหนูต้องการที่จะบอกให้รัฐบาลรับฟังอะค่ะว่า
ไม่ว่าประชาชนจะมากหรือน้อย

เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อว่า

จำนวนใช่ไหมความหมายที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้ ใช่

คือแสนคนแต่กับประชาชนไม่รู้กี่สิบล้านคนเนี่ย
เทียบเท่าแล้วสัตว์อาจจะส่วนน้อยมากนะ

มันเป็นไปไม่ได้ที่พลเอกประยุทธ์จะลาออก

ในบรรยากาศอย่างนี้ยิ่งต้องทำงานต่อเลยค่ะ

ทั้งนี้หนูอยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ตัดสินแล้วก็วิเคราะห์

หรือว่าเป็นตัวแทนของ สสเนี่ย

นี้อยากให้พี่น้องประชาชนลองวิเคราะห์ดูค่ะว่า

อะไรที่มันควรจะต้องเหมาะสม ก็ฝากไว้ค่ะ
ใช่ค่ะความเหมาะสมเนี่ยเป็น สิ่งสำคัญ มากนะคะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดหมด

มันมันเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้น
ปริญญาไม่จบดิฉันต้องให้เขาเรื่อยนะ
ก็ออนไลน์ไม่เหรอออนไลน์ได้เรื่อย

ค่ะ ยังคงไม่หมดเลย

ค่ะตัวหนูเองไม่สามารถที่จะไป
หรือจะพูดอธิบายอะไรได้

ขอบคุณที่ปิดรายการให้ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ

ลากันไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ